ในภาพการแถลงนี้คุณผู้ชมข้างหลังบิ๊กโจ๊กก็คือ
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิ
คนที่มีภาพปรากฏว่านั่งสนิทชิดเชื้อกับบอสมินนี่
มีจับมือด้วยมีโอบเอวใช่ไหม
มีหอมแก้ม มีหอมแก้มมีคล้องคอกันไปเมื่อวานนี้

ต้องฟังจากพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิ
แล้วคุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อ

พันตำรวจเอกภาคภูมิบอกว่ารู้จักมินนี่จริง
รู้จักมาตั้งแต่ปีหกสามสมัยนั้นเนี่ย
ท่านเป็นผู้กำกับสภ.เมืองเลย

แล้วก็หายไปสองปีเพราะว่าย้ายไปอยู่ขอนแก่น
มาเจอกับมินนี่อีกทีหนึ่งปี

พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิบอกว่าก็เจอกันไม่กี่ครั้งนะ
แต่ยอมรับว่าใกล้ชิดสนิทสนมกัน
แต่ท่านไม่รู้นะว่ามินนี่เขาทำธุรกิจอะไร
ยืนยันว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บิ๊กโจ๊ก

อันนี้จากคำยืนยันของพันตำรวจเอกภาคภูมิ
แล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวท่านเอง

รวมไปถึงบัญชีม้าก็ไม่มีนะตามที่ถูกกล่าวหาเนี่ย

พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิบอกว่ามีบัญชีเงินเดือนระบุชื่อ
พันตำรวจเอกภาคภูมิเป็นบัญชีเดียวเท่านั้นครับ

เพราะตัวเขาเองคนเดียวเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นเลย
ตั้งแต่เขาถูกจับเขาก็โทรหาผมครั้งเดียวอันนั้นเป็นต้นเหตุ
รองหนึ่งเสียกำลังใจไหมครับแล้วคดีใหญ่มาหลายๆคดีโดนมาโดนอย่างเงี้ย
ไม่มีปัญหาครับว่าไปตามกระบวนการครับ

ก็เป็นความจากฝั่งพันธบรวจเอกภาคภูมินะ
ส่วนพลตำรวจตรีนำเกียรติที่ยืนอยู่ข้างหลังทนายอนันต์ชัยคุณผู้ชมฮะ
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เป็นตำรวจอีกนายที่เดือดร้อนเพราะว่าโดนออกหมายจับ
ตอนนั้นไงที่ไปจับที่แฟลต์ตำรวจไปเคาะประตูตั้งแต่หน้าห้องเลย

เมื่อวานนี้ พลตำรวจตรีนำเกียรติไม่ได้พูดอะไรมาก
พูดสั้นๆ ฟังท่านหน่อย ค่ะ เรื่องจริงคือเรื่องจริงนะครับตรงส่วนนี้นะครับความจริงก็คือความจริงนะครับ แล้วเดี๋ยววันหน้าเราจะทราบว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไร เราเรามองว่ามันเหมือนถูกกลั่นแกล้งไหมคะ อันนี้ผมไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเขามีมากน้อยเพียงไหน
สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมณตอนนี้ก็คือ

นายอนัญชัยกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็โดนออกหมายจับใช่ไหมแต่ได้รับการประกันตัวออกมา

ส่วนบิ๊กโจ๊กยังเป็นผู้บริสุทธิ์ยังไม่ได้โดนแจ้งข้อหาอะไรนะคุณผู้ชม